ที่เราจะไปชมบรรยากาศเรื่องของกิจกรรมปั่นจักรยาน

คุณผู้ชมเขามีการนำสุดยอดงานศิลป์ไปแสดงให้กับประชาชน
รวมทั้งนักท่องเที่ยวได้ชมกันด้วยนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ก็อีกไม่นานเกินรอสำหรับงานอุ่นไอรักคลายความหนาว
สายน้ำแห่งรัตนโกศิลป์ณพระราณพระราชวังดุสิตสนามเสือป่าครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดขึ้น
ระหว่างวันที่เก้าธันวาคมถึงสิบเก้ามกราคมปีหน้า

ได้มีการรวบรวมสุดยอดงานศิลป์ของไทยที่ผู้ร่วมงานจะได้ไปชมกัน
แล้วก็ไปย้อนรำลึกถึงประวัติศาสตร์ชาติไทย
อาทิพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาจ
ซึ่งเป็นพระที่นั่งประสาทโถงกลางน้ำ

จำลองมาจากพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอายุทยา

รวมไปถึงพระที่นั่งในกระบวนพระยุหายาตราชนละมาศ
ซึ่งทุกลำนั้นต่างประดับประดาษไปด้วยลวดลายอันวิจิตรงดงาม
ของไทยที่สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรจำลองจากเรือพระที่นั่งองค์จริงขึ้นมานะครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายงานศิลป์ที่เอาไปจัดแสดงให้ได้ชมกัน

เด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานและจะส่งจักรยานนำผู้เข้าร่วมกิจกรรม
อุ่นไอรักจากพระราณพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานคร
ไปยังสวนสุขภาพคลองรัฐโพจังหวัดสมุทรปราการ
พร้อมกับคนไทยทั้งประเทศที่
ลงทะเบียนเอาไว้แล้วก็ผนึกกำลังกันในการจะไปปั่นจักรยาน
ครั้งประวัติศาสตร์ในวันนี้ก็จะเริ่ม
ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะ